ช่วงนี้เรามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนเลย

สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้แอบถามหมอไก่ไปว่า
จะมีการดาวย้ายหรือส่งผลกระทบอะไรต่างต่อราศีด้วย
มันคือเรื่องราวยังไงคะหมอไก่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
นะคะก็คือในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้
ใช่เลยค่ะดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการโยกย้ายราศี
จริงแล้วเนี่ยการที่ดาวใหญ่มี การย้ายราศีไปเนี่ย ค่ะ
ย่อมส่งผลกับทั้งสิบสองราศี
แต่ว่าจะมีสี่ราศีที่เน้นเลย
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่แบบชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก

นะคะก็คือราศีที่ได้รับผลในทางบวก
กับราศีที่ได้รับผลในทางไม่ค่อยบวกเท่าไหร่

ใช่เลยค่ะนะคะเรียกได้ว่าความสำเร็จมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแล้ว
ใช่เลยค่ะเพราะว่าดาวพระราชสบดีนะคะที่ย้ายมา
เรียกว่ามะเร็งดวงชะตา

ไม่ใช่โรคมะเร็งนะ มาเล็ง มาแปลว่าดี ไม่ใช่ มะเร็ง
ดีค่ะ นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบุญใหญ่ ค่ะ อ๋อ
เหน็ดเหนื่อยเจออุปสรรคเยอะ

ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหคุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง

อย่างในเรื่องของหน้าที่การงาน ถือว่าโอ้ถือว่าดีเป็นยังไง

ก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย
มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงาน
ถ้าสมมุติว่าหวังอะไรในเรื่องของการงานอยู่
มีโอกาสที่จะได้สมใจนะคะ
แถมจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลืออีกด้วย

ช่วงนี้แหละคุณผู้ชมเป็นต้นไปจนถึงช่วงไหนได้คะ

ราศีกรกฎดวงคุณจะดีค่อยดีขึ้นไปเรื่อย
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะและราศีต่อไปล่ะคะ

ราศีธนูนี่ก็ได้รับพลังบวกเหมือนกันไหมคะ

เป็นดาวตัวตนของชาวราศีธนูนะคะ
ส่วนดาวเสาเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนู
มีการโยกย้ายเขาเรียกว่าสลับเรือนกัน

ในทางโหรศาสตร์เขาจะเรียกว่าเกษตรสลับเรือน

ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงิน

ใช่ค่ะในช่วงนี้ต้องแบบทำมือว่างหน่อย

โอ้โห คันมือเลยทีเดียว นะ

การเงินจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น

จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง

ถ้าหากลงทุนมีโอกาสที่จะได้
ถ้าสมมุติว่าใครที่อาจจะเหมือนกับว่าวางแผน

ก็ให้ลงทุนในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะ

ชีวิตคุณดีขึ้นไปเรื่อย
หมอไข่เกินไว้แล้วว่ามี๒ดวงที่ไปทางบวก
ไม่ได้อย่างที่เราวาดหวังไว้นะคะแต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยชีวิต
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือการเงินเริ่มมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น เรียกว่าโดยรวมถือว่าดีมากขึ้น ค่ะ
ก็คือลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะดีที่ราศีมังกรเองจะเก็บหอมรอมลิฟต์อะไรต่างนะ

เย็นนะคะยังไงดวงดีแน่นอนแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน
แล้วราศีต่อไปที่ได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสย้ายล่ะคะ

ทำไมล่ะคะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน
นะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้จะอยู่แบบหัวเดียวกระเทียมลีบ โอ้น่าสงสารถึงว่าไม่อยู่ด้วยวันนี้ ค่ะ โอ้ โถเอ้ยเออปกติก็ ไม่ค่อยมีใครคบอยู่แล้ว คุณชนะนะ อ่านะแต่ว่าในช่วงนี้ก็แบบจะหนักขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือเวลาจะทำอะไรต้องพึ่งพาตัวเอง
จะพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ ใช่ สงสารเขาเหมือนกันนะ อันนี้หลายๆคนไม่ได้คุณชนะคนเดียวค่ะ

ก็คือหมายถึงว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยจะหวังไปพึ่งพาเพื่อนเพื่อนข้างตัวเพื่อนร่วมงาน
หรือว่าผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือแม้แต่ลูกน้องก็ยังพึ่งไม่ค่อยได้
ช่วงนี้จะพึ่งใครไม่ค่อยได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปก่อน
ถูกต้องเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเลย
หลายคนหลายคนฟังแล้วแบบโอ้โหใจ ใจห่อเหี่ยว ทำไมห่อเหี่ยว ค่ะ
คือชาวราศีเมทุนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
แต่ว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองและต้องใช้เวลาหน่อย
เขาเรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวเอง
ต้องให้เวลาพิสูจน์ความสามารถของเราอดทนหน่อยแล้วกัน
ต้องสู้นะคุณชนะเป็นกำลังใจให้เนาะ
หัวเดียวกระเทียมรีบไปก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่ายังไงซะเนี่ยทุกปัญหามันมีทางแก้มันมีทางออกอยู่แล้วแหละ
แต่สำหรับราศีอื่นที่หมอไก่บอกว่าจริงดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่
พอย้ายแล้วก็จะได้รับผลกระทบกันเยอะ
แล้วราศีอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้ค่ะ
เราจะต้องมีวิธีการเสริมดวงยังไงบ้างในช่วงนี้
มีสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือให้คุณเนี่ยไหว้พระที่บ้านนี่แหละนะคะ
ก่อนที่คุณจะคิดไปไหว้พระข้างนอกต้องไหว้พระที่บ้านก่อนนะคะ
หรือว่าการบูชาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน

ใช่ค่ะให้คุณซื้อพวงมาลัยเป็นดอกดาวเรือง

องแก่ อ๋อมันมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มให้เลือกเป็นเหลืองเข้มๆเลย ทำไมอะคะหมอไก่ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์นะคะเขา
ว่าเป็นสีหมากสุก มันจะออกเหลืองแก่ๆหมากสุกประมาณนั้นนะคะให้ไหว้พระอย่างน้อยสักหนึ่งครั้ง อ๋อมันสีส้ม

แล้วก็มาไหว้พระในบ้านหรือว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง

อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับอาหาร
เช่นในเรื่องของการถวายพระทหารเพลนะคะการตักบาท
ก็เช่นกันให้เราเนี่ยถวายอาหารที่ออกเป็นสีออกเหลืองเหลืองเหลืองแก่
ใช่ค่ะเช่นเหมือนพวกแบบแกงส้มขนมตาลอะไรพวกนี้ที่ออกแนวเหลืองๆส้มๆ
กล้วย ได้หมด ได้หมดเลย ข้าวหวาน กล้วย
ใช่ประมาณนั้นขนุน ไม้ขนุนได้หมดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทริคอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ
อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคือจริงแล้วการที่เราจะไหว้ให้ดาวพฤหัสย้ายแล้วส่งผลดีกับตัวเราเนี่ย
อาจจะต้องใช้ของที่มีสีค่อนข้างแบบไปทางส้มเหลืองนิดนึงอะไรแบบนี้
รวมไปถึงการทำบุญตักบาทก็เลือกอาหารประมาณนี้ด้วยนะคะและยังไงอีกคะหมอไก่มีเคล็ดลับแนะนำอีกไหม
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือให้หาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิ อ่าใช่ค่ะเพราะว่าในทางโหราศาสตร์นะคะ ปางสมาธิ
พระปางสมาธิมีความหมายถึงดาวพระหัสบดี เช่นหลวงพ่อโสธรเป็นต้น
หลวงพ่อโสธรก็ไม่จำเป็นต้องไปฉะเชิงเทราก็ได้ใครสะดวกอยู่ที่ไหนใกล้ก็สามารถไปได้เหมือนกัน
เป็นเคล็ดลับดีๆสามขั้นตอนง่ายๆนะสามารถสามารถทำได้ทุกราศีเลยเหมือนกัน จะเสริมดวงเสริมบารมีให้ชีวิตดีขึ้นใช่ค่ะ
ค่ะ ครบถ้วนกันไปนะสำหรับราศีที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วได้รับผลกระทบทั้งในแง่บวกรวมไปถึงแง่ลบรวมไปถึงวิธีการเสริมดวงในช่วงนี้สำหรับทุกๆราศีด้วยนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่สำหรับเคล็ดลับดีด้วยขอบคุณนะคะ